ส่วนคดีน้องเนิร์สมีความคืบหน้าค่ะ กรณีน้องเนิร์สที่ถูกยิงเสียชีวิตคารถนะคะ ในพื้นที่จังหวัดนครปฐมในวันที่ สี่ กันยายนที่ผ่านมาผู้ต้องหาคือเสียลบหรือในลบเนี่ยนะ
ครับล่าสุดไปมอบตัวกับตำรวจเมื่อช่วงเที่ยงคืนที่ผ่านมา
มอบตัวเรียบร้อยแล้วนะคะน้องเนิร์สนางสาวนภธร
กระหนกเกษมโสพลนะคะถูกยิงเสียชีวิตคารถคันเมื่อสักครู่นี้
รถเก๋งสีขาวผู้ต้องหาคือเสียลบหรือในลบ
นายวัลลบห้วยหงทองนะคะไปมอบตัวช่วงเที่ยงคืนที่ผ่านมาค่ะ
แล้วก็ระหว่างที่ในลบถูกควบคุมตัวไปสอบสวนเนี่ย
ก็ใส่หมวกใส่หน้ากากอนามัยเดินก้มหน้าก้มตานะคะ
สื่อมวลชนก็พยายามจะสอบถามถึงคำให้การแต่เขาก็ไม่ตอบ
ไม่ตอบคำถามอะไรเลย ช่วงของการสอบปากคำอยู่ในห้องสอบสวนเนี่ยค่ะ
ใช้เวลาสอบปากคำอยู่ประมาณ ยี่สิบ นาทีนะคะ พลตำรวจเอกเฉลิมเกียรติศรีวรขานรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
พลตำรวจเอกเฉลิมเกียรติบอกว่าจากการสอบปากคำนายวัลลบให้การปฏิเสธทุกข้อกล่าวหา
ซึ่งเป็นสิทธิ์ของผู้ต้องหาว่าจะให้การยังไงก็ได้
แต่ตำรวจยังต้องเก็บรวบรวมพยานหลักฐานต่อไป
เพราะว่าสิ่งที่จะมัดตัวนายวัลลบได้ก็คือหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์
ตอนนี้พนักงานสอบสวนมีหลักฐานเพียงพอที่จะเอาผิดได้นะคะ
จากนั้นก็จะส่งเรื่องสั่งฟ้องต่อสาร
เบื้องต้นพนักงานสอบสวนก็จะคัดค้านการประกันตัวค่ะ
ฝ่ายผู้ต้องหาจะพูดยังไงก็ได้เป็นสิทธิ์ของเขา เรามีหน้าที่คือ
ฟ้องศาล ท่านครับอาวุธปืนที่นำมาด้วยนั้นเป็นกระบอกที่ใช้ก่อเหตุ
อยู่ในการตรวจสอบของ ของพิสูจน์หลักฐาน ของเขาครับ
ไม่มีขณะนี้ยังอยู่ในการตรวจสอบอยู่ครับ
เน้นเรื่องของการตรวจพิสูจน์หลักฐานนะครับเป็นหลัก

สอบสวนเนี่ยครอบคลุมทุกประเด็นนะครับตรงนี้ ส่วนเรื่องการให้การของผู้ต้องหาเนี่ย
การยังไงก็ได้เป็นเรื่องของเขานะครับเป็นเรื่องเป็นสิทธิ์ของเขาพนักงานสอบสวนต้องทำให้ครบทุกประเด็น ส่วนสาเหตุที่นายวัลลภหนีออกจากบ้าน

ก็หนีอยู่ในพื้นที่นครปฐมนั่นแหละค่ะ

เพราะว่าได้รับแรงกดดันจากเจ้าหน้าที่สายสืบ
ที่รู้ความเคลื่อนไหวของนายวัลลบอยู่ตลอดเวลานะคะ
ส่วนอาวุธปืนที่เอามามอบให้ตำรวจเนี่ย

ไม่มีทะเบียนขนาดเก้ามิลลิเมตร
ซึ่งตรงกับที่ใช้ก่อเหตุฆ่าน้องเนิร์สค่ะ ครับ

นายวัลลบยอมรับว่ารู้จักน้องเนิร์สจริง
คบกันมาประมาณเก้าเดือนจริง
แล้วก็ยอมรับว่าก่อนที่น้องเนิร์สจะเสียชีวิต

แล้วก็ยอมรับด้วยว่าในคืนวันเกิดเหตุ
เป็นคนที่อยู่กับน้องเนิร์สเป็นคนสุดท้าย
ก่อนที่น้องเนิร์สจะเสียชีวิตนะคะ

ตำรวจภูทรจังหวัดนครปฐมนะครับได้ชี้แจงถึงกรณี
ที่ไม่ได้นำตัวผู้ต้องหาไปทำแผน

เพราะว่าตอนนั้นก็มีข่าวว่าถ้าจะมอบตัวต้องไม่พาไปทำแผนต้องได้ประกันตัว
ท่านผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดนครปฐมบอกว่า

แต่เนื่องจากผู้ต้องหาให้การปฏิเสธนะฮะ
เพราะฉะนั้นเมื่อให้การปฏิเสธก็ไม่สามารถนำตัวไปทำแผนได้
ยืนยันว่าไม่มีการต่อรองก่อนเข้ามอบตัว
ส่วนปืนที่ผู้ต้องหานำมามอบให้กับตำรวจ
จะเป็นปืนกระบอกเดียวหรือคนละกระบอกกับที่ใช้ก่อเหตุ
เอามาเพื่อจะตบตาเจ้าหน้าที่หรือไม่เนี่ย
ตรงนี้ไม่มีปัญหานะครับเพราะว่าสามารถตรวจสอบได้จากหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์
ซึ่งในชั้นของพนักงานสอบสวน
จะคัดค้านการประกันตัวของผู้ต้องหาอย่างแน่นอน

ที่สามารถยื่นขอประกันตัวในชั้นศาลได้ คดีนี้เป็นคดีที่
มีอัตราโทษสูง การสอบสวนปากคำ
มีการสอบสวนเป็นทางการนะครับในเบื้องต้นเนี่ยเขายังปฏิเสธอยู่นะครับแต่อย่างไรก็ตามเนี่ย
หลังจากท่านรองผบตรได้มากำชับ กำชับเร่งรัด
กันมอบตัวที่จังหวัดกาญจนบุรี เมื่อคืนนี้ค่ำๆนะครับ
ค่ำแล้วก็มีการซักปากคำกันเบื้องต้นนะครับ จึงได้นำตัวส่ง
พนักสวนสถานีตำรวจภูธรเมือง
ปฐมในวันนี้ครับ มีการนำปืนมามอบให้กับตำรวจใช่ไหม พร้อมพร้อมครับปืนเป็นเป็นกล็อก

แต่เขาซื้อมาจากบุคคลอื่น

แต่ไม่มีทะเบียน

รับแค่ว่าเป็นคนครอบครองอาวุธปืนเท่านั้นเนี่ยค่ะ
แต่จากการตรวจสอบเบื้องต้นอย่างไม่เป็นทางการเนี่ย
ตำรวจเขามีการยิงทดสอบหลายอย่างเลยนะ
มันตรงกับปลอกกระสุนและหัวกระสุนที่เจอในที่เกิดเหตุนะคะ
ส่วนบรรยากาศที่วัดเกาะวังไซวันนี้
ครอบครัวของน้องเนิร์สก็มีสีหน้าที่ดีขึ้นเล็กน้อยนะคะ
พอรู้ว่าตำรวจจับเสียลบได้
คุณแม่ของน้องเนิร์สก็คือนางสถิกากนกเกษมโสพลอายุห้าสิบเจ็ดปี
คุณแม่ของน้องเนิร์สบอกว่าไม่เข้าใจ
ทำไมในลบถึงกล้าปฏิเสธว่าไม่ได้เป็นคนยิงน้องเนิร์ส

อยากจะให้ตำรวจดำเนินการให้ถึงที่สุด
ส่วนตัวไม่อยากให้เสียลบได้รับการประกันตัว
เพราะว่าทางครอบครัวกังวลเรื่องของความไม่ปลอดภัย
คือถ้าได้ประกันตัวออกมาเนี่ยทางครอบครัวก็กลัวนะคะ
ทางครอบครัวตกลงกันแล้วว่าเดี๋ยวจะเดินหน้าอย่างต่อเนื่องค่ะ
สู้ค่ะเพื่อหาความยุติธรรมให้กับน้องเนิร์สนะคะ
สำนึกของคนมันมีคุณทำอะไรลงไปคุณต้องรู้อะ
แล้วคุณจะปฏิเสธอย่างนี้หมายความว่าไงงง
คืออยากให้ ทางตำรวจดำเนินการให้ถึงที่สุด
เราไม่อยากให้ประกันตัวเพราะเราก็กลัวครอบครัวเราอะ
ใช่ไหม เรากลัวความ ไม่ปลอดภัยของครอบครัวเรา อืมเพราะครอบ
ครัวเราทำมาหากิน รับราชการถึงยังไงเราก็ต้องทำมาหากินต่อไป แต่เราก็เสียใจลูกเรานะ ลูกใครใครก็รัก แม่ของน้องเนิร์สมั่นใจค่ะว่าเสีย
คือคนยิงน้องเนิร์สแน่นอนนะคะเพราะว่าน้องเนิร์สเป็นคนในจังหวัดนครปฐมไม่เคยมีเรื่องบาดหมางหรือทะเลาะวิวาทอะไร
กับใครเลย ตลอดเก้าเดือนที่น้องเนิร์สคบหากับเสี่ยลบคนในครอบครัวไม่เคยมีใครได้คุยหรือทักทายกับเสี่ยลบเลยอะค่ะเพราะว่า น้องเนิร์สไม่เคยพามาเจอหรือพามาแนะนำอะไรนะคะ ครับอืม
แต่ว่าทนายความของในลบเนี่ยเขาบอกว่าเขามั่นใจเพราะว่าคุยกับผู้ต้องหาแล้วถึงมาเป็นทนายให้
บอกว่ามีพยานหลายปากที่จะเป็นพยานให้แต่ขอปิดไว้ก่อนเพราะเกี่ยวกับรูปคดี
จะไปให้การในชั้นศาลทีเดียวเลย
ไม่ขอประกันตัวในชั้นสอบสวนและในชั้นศาลด้วย

แล้วก็มีรายงานว่ามันมีปมอีกปมหนึ่งก็คือรถกระบะที่พยายามขับแซงรถน้องเนิร์ส
ทางตำรวจบอกว่าพยายามขับมาใกล้ให้รถของน้องเนิร์สจอดเนี่ย

เพราะฉะนั้นเดี๋ยวต้องติดตามตัวพี่ชายในวันลบมาสอบสวนด้วย
ก็เลยไม่รู้ว่าปมต่างที่ทำให้นายวัลลบ
เขาบอกว่าเขาไม่ใช่คนยิง

แล้วทนายบอกว่ามั่นใจว่าสู้คดีได้อ่า

ทำไมในวันลบถึงมั่นใจว่าตัวเองถึงสู้คดีได้
แล้วก็ไม่รู้ว่าพี่ชายมามีส่วนเกี่ยวข้องด้วยหรือเปล่า
จากการตรวจสอบรถคันนั้นนะคะ